สำหรับเหตุการณ์ระเบียงอาคารพาณิชย์
อยู่ด้านหลังตลาดประชานิเวศถล่มลงมานะคะ

การถล่มลงมาแล้วก็สั่งให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง

วรัฐผู้อำนวยการเขตจตุจักรพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไป
ตรวจสอบอาคารพาณิชย์จำนวนสิบสี่คูหาครับ
ซึ่งอยู่ด้านหลังตลาดประชานิเวศที่ถล่มลงมาทับรถยนต์
และรถจักรยานยนต์ของประชาชนได้รับความเสียหายเมื่อช่วงเย็นของวันนี้
เมืองต้นนายชาวริสระบุว่าได้ประสานงานไปยังสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.
ให้ช่วยกันเยียวยาผู้เช่าไม่ว่าจะเป็นการจัดหาที่พักชั่วคราว
ซึ่งก็ได้มีการประสานภูมิในการโรงเรียนประชานิเวศนะครับ
ให้เปิดเป็นที่พักชั่วคราวให้กับผู้ที่ได้รับความเจ็บร้อน
แต่ก็ยังไม่มีผู้ประสานขอไปใช้พื้นที่
รวมไปถึงเงินช่วยเหลือค่าเช่าที่พักใหม่ครอบครัวละ สามพัน บาท
ส่วนกรณีที่ผู้เช่านำห้องพักไปปล่อยเช่าต่อทั้งที่เป็นตึกหมดสัญญาเช่า
และกรุงเทพมหานครไม่ได้เก็บค่าเช่า

จะต้องไปตรวจสอบสัญญาเช่าของสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานคร

ก่อนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ
ยืนยันว่าสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานคร
ได้ยกเลิกสัญญาเช่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการเรียกประชุมผู้เช่า
เพื่อชี้แจงแล้วว่าจะให้ย้ายออกจากอาคารชั่วคราว
โดยจะให้สิทธิ์ผู้เช่าเดิมนั้นพักอาศัยต่อ
แต่ว่ายังหาข้อยุติไม่ได้จนมาเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นก่อนครับ